ประเด็นที่กำลังเป็นกระแสนะครับ

คุณพระกุ้งอ่า

ก็เอาแชทลับมาเปิดเผยเหมือนกันนะฮะ
จากคนหนึ่งในกลุ่มที่อยู่บนนี้

แชทลับนี้นะครับมีการคุยกันกับรุ่นพี่ของเด็กรับงานเอ็นคนหนึ่ง
ที่เคยรู้จักแล้วก็รับงานเอ็นบนเรือนะครับ
กับผู้จ้างงานคนเดียวกับที่เกี่ยวข้องกับกรณีของคุณแตงโม

เรื่องบนเรือดูประกอบการพิจารณานะ

ความจริงต้องปรากฏจะได้หลับได้นอนกันนะ

ให้ข้อมูลสั้นเพียงว่าเด็กเอ็นรายนี้
รับงานกับผู้จ้างเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมา

ก่อนจะเกิดกรณีคุณแตงโมตกเรือเนี่ย
คุณพล่ากุ้งไม่ขอเปิดเผยตัวตนของเด็กเอ็นรายนี้ที่ให้ข้อมูล
และในฐานะคนบันเทิงก็อยากให้ความจริงปรากฏเท่านั้น
หลายคนก็ได้อ่านนะครับข้อความนี้ไปแล้ว
รับงานสองอาทิตย์ก่อนจะเกิดเหตุคุณแตงโมตกเรือ
คุณตังโมเนี่ยตกเท่าไหร่ยี่สิบสี่กุมภา ครับ
สัปดาห์ก็น่าจะสักสิบกว่ากุมภาหรือเปล่า
คือแชทนี้บอกพฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่งนะว่า
จริงแล้วไม่ได้สุภาพอย่างที่ปรากฏออกสื่อแบบนี้เลยนะคะ

อันนี้ไม่ทราบคุณผู้ชมตัดสินใจได้นะคะ